อย่างหมอเจี๊ยบเนี่ยเขาเจ็บเขายังขึ้นได้เลย

ขนาดเขาเป็นผู้หญิงเขายังต่อยกันมันกว่าผู้ชายอีก

ทุกคนผิดหวังมากกับสิ่งที่แบบ

ผมจะบอกว่าผมผิดหวังกว่าทุกคนร้อยเท่าเลยนะ
แล้วผมแบบอยากขอโทษจริงๆที่แบบผมทำให้ผิดหวัง
แต่ว่าในใจผมอยากให้เขารู้ว่าผมอะ
ผิดหวังว่ามันอาจจะเกินร้อยก็ได้อาจเป็นพันเท่าก็ได้
เพราะจริงๆมวยมันคือความฝันผมเลย

สบายกระทั่งกางเกงคุณก็ตูดขาด

ขาดนิดเดียวเองอะโถขาดแค่นี้เอง

ปีที่แล้วจำได้ใส่ยีนใส่รองเท้ารองเท้าหนังด้วยมั้ง

ปีนี้หายไปหมดแล้ว มาเท้าเปล่า

แต่งตัวสบายๆตลกๆอะไรเงี้ย

ใช่คนดูแล้วยิ้มหัวเราะได้เนี่ยเราก็มีความสุขแล้ว
ใช่จริงจริงๆอะสร้างอยู่ก่อนขึ้นอะ

กระสอบทรายนั่นแหละกระสอบทรายเดินได้
วันนี้ริ้วรอยหรือร่องรอย ที่หน้าคุณยังอยู่ นี่
ยังอยู่เลยเนี่ยยังยังเขียวอยู่เลย มีอะไร

จริงเนี่ยตอนแรกอะมันเขียวทั้งแบบตาเขียวแล้วก็ตัวไอ้รอยต่อดั้งเนี่ยแบบก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนี่ก็ยังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอยู่
แต่ว่ามันหายเขียวแล้ว แล้วก็ ปากเนี่ย แตก ช้ำหมดเลยข้างในเนี่ยเป็นสีม่วงหมดเลยนะ เออ ใช่
แล้วก็กระพุ้งแก้มเนี่ยเป็นรูหมดเลยเพราะมันกระทบฟันอะไรเงี้ยครับผม

ไม่ต้องสงสารผมเลย ผมเนี่ยดูผมยังตลกอยู่เลย
แต่ว่าที่แบบมันหนักหน่อยจนวันนี้ที่มันยังเจ็บก็คือซี่โครงนั่นแหละ
คุณยังยิ้มได้กับความพ่ายแพ้

ยิ้มได้กับรอยแผลที่เต็มมากมายในร่างกาย
ผมว่าอันนี้มันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่แบบผมต้องทำให้ได้นะ
หลังที่ ผมโดนขึ้นไปเป็นกระสอบทรายอะอืม

แต่ยังดีที่แบบเราไม่ล่วงลงไปนอนอะไรอย่างนี้
สิ่งที่แบบจบวันนั้นผมว่าที่ยังทำให้คนแบบยอมรับผมได้นะ
แล้วก็รู้สึกว่าแบบผมยังแบบยังตลกยังแบบยังรักผมอยู่
มันเป็นเพราะว่าผมยอมรับกับความพ่ายแพ้นั่นแหละ

แต่ว่าคือผมบอกเลยไม่ต้องสงสารผม
แล้วก็แบบสมน้ำหน้าผมได้เลยอะไรเต็มที่อย่างเงี้ย

คือแบบมันเป็นความเจ็บที่แบบผมอธิบายใครไม่ได้จริงๆ ครับ

ผมโดนคือผมมาเจ็บซี่โครงอยู่แล้วก่อนขึ้นใช่ไหม
แล้วมันก็เป็นสิ่งที่แบบเราภาวนาจริงๆก่อนขึ้นว่าเฮ้ย
เราไม่อยากโดนจุดนี้นะอะไรเงี้ยเพราะ

ผมเป็นคนเดินมวยแล้วผมกฎกติกามันคือห้ามหมุนตัว

แต่วันนั้นคือคือก่อนขึ้นผมมาเจ็บหลายอย่างมาก

ผมจำไม่ได้ว่าผมผมออกมาไหนไปสักอย่างเนี่ยแล้วผมหมุนตัว
ผมรู้สึกว่าอันนั้นคือความอัปยศที่สุดของผมเลย
ประมวลคร่าวๆให้ฟังว่าวันนั้นคุณบาดเจ็บอะไรบ้างแค่ไหน บ้าง โอ้ ย
คือที่ผมเจ็บมากอะที่ทำให้ผมต่อยไม่ได้เลยจริงๆอะคือซี่โครง
เพราะว่าแบบมันมันแบบเราอะเราเลยเลือกยืนได้อย่างเดียวคือแบบเราปิดซี่โครงเราอะไรเงี้ย เออ
มันเจ็บมากผมไม่รู้จะอธิบายยังไงให้คนเข้าใจว่าการเจ็บซี่โครงที่แบบ
มันเจ็บอยู่แล้วแล้วพอมันโดนอัดปุ๊บเนี่ย มันเหมือนข้างในหน้าอกอะ เหมือนมันตันแบบ ครับ
แม้แต่คุณหายใจอะคุณยังหายใจไม่ได้เลย คุณหายใจปุ๊บแบบเหมือนมันเจ็บมากมัน
จริงๆผมโดนซี่โครงแรกไปถ้าไปดูคลิปแบบปั๊บอะคือผมสำลักเลยนะ อะใช่
แต่ผมพยายามเก็บอาการไว้ว่าผมไม่อยากไม่อยากโดนอีกอะไรเงี้ย
แต่สุดท้ายคือแบบพอเราออกซ้ายปุ๊บปั๊บเราโดนซี่โครง
เรารู้สึกว่าเฮ้ยวันนั้นอะสิ่งที่เราทำได้คือเราไม่อยากลงไปนอนกับ พื้น อืม อืม
คุณบาดเจ็บแล้วทำไมร่างกายไม่สมบูรณ์เขาถึงให้คุณขึ้นเวที
คือไม่ไม่เรียกเรียกเขาไม่ได้คือหนึ่งเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเจ็บกันกันหลายคน
อย่างหมอเจี๊ยบก็เจ็บมากของเขาก็แบบผ่านมาแล้วเขาต่อยได้ดีมาก
แล้วความกดกดดันจริงๆอะมันต้องเป็นผมที่ต้องต่อยให้สนุกกว่า
แล้วในใจผมก็คิดอย่างเดียวเลยว่าวันนั้นอะผมจะใส่ให้เต็มที่เลย
แต่พอมันโดนซี่โครงซ้ำไปปุ๊บเนี่ยจบทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยต้อง อืม
ต้องอย่างแรกเลยที่ผมต้องย้ำก่อนนะว่าเราโทษโทษรายการหรือโทษทุกคนไม่ได้
มันต้องโทษตัวผมเอง เพราะว่าผมมาดูแลตัวเองไม่ดี ดูแลตัว เองไม่ดีอืม อืมอืม
ตั้งแต่แบบ ก่อนซ้อมเนี่ยมันเขาบอก ให้ระวังเรื่องขับมอทรงมอไซค์ใช่ไหมครับ อืม
ก่อนซ้อมเนี่ย ผมยังมอไซค์คว่ำเลยไอ้วันแรกที่ผมตั้งใจจะเข้าไปซ้อมอะ

มันเป็นสิ่งที่แบบหลายคนไม่รู้แล้วเราแบบเราไม่ได้บอกใครอะไรอย่างนี้
แต่จริงๆอะต่อยมวยบนเวทีเนี่ยมันคือความฝันผมเลย
ผมก็เหมือนที่ทุกคนเห็นนะผมไปอ่านคอมเมนต์นะ
ครับ ทุกคนผิดหวังมากกับสิ่งที่แบบผมต่อยไปวันนั้น
ผมจะบอกว่าผมผิดหวังกว่าทุกคน ร้อยเท่าเลยนะ อืม
แล้วผมแบบอยากขอโทษจริงๆที่แบบผมทำให้ผิดหวัง
แต่ว่าในใจผมอยากให้เขารู้ว่าผมผิดหวัง
ว่ามันอาจจะเกินร้อยก็ได้อาจเป็นพันเท่าก็ได้

เรียกว่าพ่ายแพ้มันแพ้อยู่แล้ว
แต่ว่าเสียใจเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่แบบผิดหวังและเสียใจเรียกว่ามากสุดก็ได้
โอ้โห เพราะว่าสำหรับวันนั้นอะผมยังสำหรับผมนะมันยังไม่ได้ต่อยเลย อ๋อ
แล้วก็เฮ้ยเราทำได้เราทำได้แต่ว่าพอภาพจริงมันเป็นอย่างนั้นปุ๊บอะ
ผมสงสารคนดูมาก คนที่แบบรอดูอะแล้วมัน เขาผิดหวังจริงๆ อะไรเงี้ยเออ เออเออเออ
ใช่ผมผมเลยแบบอยากย้ำอีกทีว่าผมผิดหวังกว่าทุกคนเป็นร้อยเท่า
จนมีวันหนึ่งหลังต่อยอะตอนแรกผมก็พยายามทำใจได้นะ

ชาลี ร้องไห้เหรอ เพราะว่าแบบร้องไห้เลยปกติเป็นคนแบบไม่ได้ร้องไห้ง่าย
แต่แบบผมร้องไห้ที่แบบ โอ้ยผมน่าจะทำให้ครูมวยทุกคนเนี่ยผิดหวังมาก อืม
เพราะทุกคน หวังกับผมมาก แต่ว่าภาพที่มันได้เห็นไป วันนั้นครั้งเดียวในชีวิตอืมอืม
มันเป็นอย่างนั้นอะแต่ ว่าสิ่ง ที่ทำได้ดีสุดก็คือต้องยอมรับมันนั่นแหละครับ อืม อืมอืมอื
ซ้อมมาหลายเดือนเพื่อแค่สามยกเท่านั้น
ผมเรียกว่าผมอาจไม่ได้ซ้อมหลายเดือนเหมือนคนอื่นคนอื่น
เนี่ยซ้อมมาเรียกว่าเป็นปีเลยนะ ทุกคน ซ้อม มาปีกว่าทุกคนเหนื่อยมากเออ เออ
แต่สำหรับผมอะผมเป็นคนที่ไม่มีกระจิตกระใจ ขนาดปีหนึ่งนึกออกไหม
แล้วปีที่แล้วผมก็ทำงานแบบ ทั้งปี เลย จนข้ามปีมาอ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
ผมเลยคิดว่าผมสำหรับผมมาสองเดือนมันก็เยอะแล้วนะสำหรับผม

แต่พอจริงเนี่ยวันแรกที่เราไปเนี่ยเรามาเจอพอมันเป็นระบบจริงอะ

เจ็บขาเจ็บอะไรผมเลยแบบตอน สุดท้ายมาสิบวันสุดท้ายที่ว่า เขาโอ้
ด้วยความแบบผิดพลาดหลายอย่างด้วย ร่างกายเรา ที่แบบพอเรามาเร่งมันเลยแบบได้เจ็บตรงนู้นตรงนี้อะไรอืมอืม อืมอืมอืม
มันเลยแบบทำให้แบบภาพมันแย่สุดในชีวิตไปเลยวันนั้นอะไรเงี้ย

แต่จริงๆแบบหลายคนก็ไปจนชินก็ไม่ไกลแหละ

แต่ว่าแบบมีคนให้ความสนใจเยอะมาก

หรือคนที่อยู่รอบข้างก็เห็นคุณบาดเจ็บทำไมเขาไม่ยกเลิก
ผมอาจไม่มีวันนี้ก็ได้นะ ในแบบหลายอย่างผมอาจไม่มีเงินเลยก็ได้
คือคือปีที่แล้วมันโชคดีมากที่ผมได้ไปแล้วแบบผมได้ มีกระแสครับ

มันทำให้ผมมีเงินได้ใช้กับครอบครัว มีเงินให้ผมได้เลี้ยงสัตว์ อืมอืมอืม
เนี่ยมันคือสิ่งที่ว่าไม่ว่ายังไงผมก็ต้องไป
แล้วผมยกเลิกไม่ได้ต่อให้ผมจะเป็นยังไงผมก็จะไม่ยกเลิก
นึกภาพ ถ้าผมต้องเลื่อนเนี่ยมันจะมีหลายอย่างที่ต้องกระทบมาก อืมอืม อื
คู่อื่นหรือว่าใครที่ว่างในวันนั้นนัก แสดง คู่ตรง ข้ามอะไรเงี้ย อ๋อ เข้าใจ ละ
มันมีผลเยอะมาก การที่เราอยู่ดีแบบหนึ่งมาแบบโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยพี่ผมขอเลื่อนไป
เราจะต้องโดนอะไรอีกหลายอย่างเลย ไม่ว่า เอ้ย กลัวหรือเปล่าอะไรเงี้ย อ่าอ่า
ผมเลือกว่าใจผมขอขึ้นไปทั้งที่แบบผมเป็นอะไรที่ผมเป็นอยู่หลาย ๆ อย่างเนี่ย

ถ้าวันที่ร่างกายคุณสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย กับเจมส์อีกแมตช์หนึ่งเนี่ย อืมอืมอืม อ่า

ถ้าผมสมบูรณ์ร้อยอะผมว่ามันจะสนุกกว่านี้
ผมทำให้คนดูไม่ผิดหวังแน่นอน
มีดราม่าที่คนเขาลือกันว่าเป็นการเตรียม

เพื่อให้ภาพมันออกมาเป็นแบบนี้ไหม ไม่

ผมก็ไม่อยากเตรียมให้หน้าผมขึ้นไปยับขนาดนั้นหรอก

ผมบอกเลยว่ารายการเนี่ยไม่มีใครอยากแพ้อ่า
และรายการเนี่ยผมอยากอยากให้มองว่า

แต่ละคนไม่ได้ตั้งใจให้ให้ดราม่าหรอก
เหมือนที่พี่กันโดน ดราม่าหนักมากเออใช่
ผมอยากบอกว่าพี่กันจริงๆพี่ก็เป็นคนที่น่า รักมาก อืม
แล้วเขาก็รักทั้งผมรักทั้งโฟกัสรักทั้งหลานผมนั่นแหละ

เลย ทำให้ แบบอาจดูเหมือนแบบมีปัญหาอะไร เงี้ยครับอืม อืมอืมอืม

คุณทำให้ทีมไว้พ่ายแพ้ มีไหมดราม่าอืม
ไม่นะครับ จริง ๆ พี่แมทเนี่ยดีมากนะ

พี่แมทพี่อองตวนทุกคนอะดีกับนักมวยทุกคนมาก
แต่ว่าในการพูดจาบางอย่างก่อนขึ้นที่เราเห็นนะ
มันอาจจะมีดราม่ามันเป็นเพราะว่าความตั้งใจเขาเยอะมาก

ทีมมันเป็นการแข่งขันเขาอยากให้ทุกคนชนะ
ก่อนขึ้นชกก่อนอะไรเขาต้องพูดให้มัน
ให้นักมวยเนี่ยมีพลัง ปลุกใจใช่ ปลุกใจ

นักแสดงทั้งสองฝั่งอะกอดกันเป็นมิตรกันหมดแหละครับผม

ผมได้มิตรภาพที่ดีแล้วกันกับครูมวยทุกคนที่ค่าย

แต่ผมมีความสุขกับครูหลายคนที่แบบ

ได้สอนผมเพิ่มในมวยสากลว่ามันต้องทำยังไงอะไรเงี้ย

มันคือสิ่งที่ผมกำลังสนุกที่สุดที่ทำอะไร